พาไปดูเจ้าของร้านอาหารทะเลดังย่านบางปูกันหน่อยนะคะ
บอกว่าโอ้โหสี่คนพี่น้องแทบอึ้งไปเลย
เมื่อแคทเชียร์ที่จ้างมาทำงานตั้งแต่ปีหกสองอะค่ะครับ
โกงเงินโกงเงินไปนี่ไม่ต่ำกว่าล้านหนึ่งนะคะ
ถึงขั้นซื้อบ้านถอยรถรุ่นใหม่ออกมาขับมาอวดอะ เหรอ

นี่คือวิธีการลองดูนะคะนี่คือกล้องวงจรปิดนะ

แต่เขาวางไว้สองชั้นวางเหลื่อมกันนิดนึง

แล้วนี่นี่เห็นก้อนนี้ค่ะเมื่อกี้ก้อนแรกเนี่ย
หยิบเพื่อจะเอาไปใส่แคชเชียร์ให้เจ้าของแล้วแต่ก็
เอาผ้ามาห่อแล้วแยกไปวางอีกจุดหนึ่ง

ครับแล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้หมดเลยอะค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดรู้สึกจะมีมีเสียงบรรยายแล้วเขาทำตัวหนังสือมาเลยนะ
ใช่ค่ะคือกล้องมีหลายมุมมาก

ผ้าปิดปึ๊บ ปึ๊บ
เป๋าเรียบร้อย นี่ฮะ คือเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยแหละ
หลักฐาน อืมอ๋อเขาก็ใช้วิธีเนี่ย ค่ะ

จะวางเหลื่อมกันเห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีเงินอยู่สองชั้น
แล้วเขานับร้อยก่อนแล้วเนี่ยแล้วก็หยิบผ้ามาวางคลุมไว้
มีผ้ามาปิดแต่ประเด็นคือที่ร้านอะ
นี่เอาไปกับผ้าใช่ไหม ใช่ เหมือนหยิบผ้าลงกระเป๋า
และที่ร้านประเด็นคือกล้องวงจรปิดเยอะมาก อ่า
เจ้าของร้านบอกว่ากล้องบางตัวอยู่ห่างจากหัวผู้หญิงคนนี้

คือถือว่าย่ามใจมากมาก สองล้านเลยเหรอ?
สองล้านค่ะไม่ต่ำกว่าสองล้านแน่นอนเพราะว่าทำแบบนี้มาปีกว่าแล้วอะ
โหพฤติกรรมของแคชเชียร์คนนี้นะคะ
ชื่อว่านางนิรชาจำเนียนอายุสี่สิบสองปีครับ
เป็นแคชเชียร์พาร์ทไทม์ร้านอาหารชื่อดังย่านบางปูร้านชื่อนายหมาทะเลมีชีวิตค่ะ
ลักษณะก็อย่างที่เห็นนะคะวิธีการเนี่ยเธอทำแบบนี้
อย่างที่บอกว่าไม่สะทกสถานต่อกล้องวงจรปิดที่อยู่รอบตัวแม้แต่น้อย
ทำแบบนี้ทุกวันมาปีกว่าแต่ละวันเนี่ยได้เงินหลักพันจนถึงหลักหมื่นบาทนะคะ
ขับมาอวดเจ้าของร้านด้วยนะ แล้วคุยให้พนักงานในร้านฟังบอกว่า
ว่ายังไงฮะ นี่ซื้อเงินสดนะโอ้โห ก็คงเงินสดจริงจริงนั่นแหละ
ทุกวันนี้ดิฉันซื้อรถเงินผ่อนอยู่เลยค่ะ ก็ก็หยิบเข้าไปเงินสดไง เออ
ก็รวมจนซื้อรถได้แล้วมั้ง ใช่ ซึ่งนางสาวเกศชยาอธิธนัทกุล
เจ้าของร้านนะก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคนที่รับผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานคือคุณพ่อของเธอ
ครับเป็นคนรับนางนิรชามาทำพาร์ทไทม์ตั้งแต่ปลายปีหกสองทำงานหกโมงถึงสี่ทุ่ม
วันละสี่ชั่วโมงค่าจ้างเนี่ยวันละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นอกจากนี้นางนิรชาก็ทำงานประจำอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในซอยยิ่งเจริญ
ทีนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาคุณพ่อเสียชีวิต
ลูกลูกทั้งสี่คนก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการจัดการงานศพนะคะก็เลยฝากร้านไว้กับนางนิรชาค่ะ
บอกให้ช่วยดูแลให้หน่อยสิบวันซึ่งยุคนี้เนี่ย
เวลาเขาติดกล้องวงจรปิดเขาเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือกันเท่านั้นแหละ
เจ้าของร้านอะเพราะมันสะดวกไง
กล้องเดี๋ยวนี้มันเชื่อมโทรศัพท์มือถือกันหมดแล้ว

ฝากรำไว้สิบวันแต่ก็ไม่ได้นิ่งดูดาย

แต่ก็ตรวจเช็คร้านเป็นระยะระยะว่าเออร้านมีปัญหาไหมโอเคหรือเปล่า
แล้วเจอพฤติกรรมผิดปกติหลายอย่าง
ก็เลยคุยกันลูกชายเอ่อไม่ใช่ลูกชายลูกสี่คนอะ
ก็เลยคุยกันบอกว่าลองเข้าไปตรวจสอบ
ระบบโปรแกรมการจัดการร้านกันหน่อยดีกว่า

คุยกันในหมู่ลูกเพราะดูกล้องแล้วมันผิดปกติ
เข้าไปดูระบบจัดการร้านเท่านั้นแหละค่ะ
นางนิรชานะคะพฤติกรรมยกเลิกบินลูกค้าในแต่ละวันหลายบินมาก
ทั้งที่ดูจากกล้องก็เห็นว่าลูกค้าเข้าร้านเยอะตามปกตินี่นะ

พอตรวจสอบอย่างละเอียดก็เลยเจอเนี่ยแหละค่ะ
พฤติกรรมการขโมยเงินของนางนิรชา

ขนาดเพื่อนร่วมงานที่ทำหน้าที่เดียวกัน

ไม่เคยรู้เลยว่ามีพฤติกรรมแบบนี้

ครับ อ๋อ
เพราะตรงนู้นมีกล้องอีก อ๋อ

คือกระเป๋าเขาตั้งตรงนี้ใช่ไหม ใช่ พอเขายกเสร็จ

เออแบบก็เยอะแล้วนะแต่คือแบบเอ๊ะทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือแบบมันมัน

นิทกันอะพี่อารมณ์แบบประมาณเขาก็ตีสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดแสนสอง ใช่ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะที่โดนยกบิลแสนสอง ตั้งแต่วันที่คือรีบทำ เงินหายไป

เขาจะมาก่อนก็ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดเดือนที่แล้วสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด เก้าหมื่น เก้าหมื่นสี่ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ทางร้าน ไม่ได้สังเกตไม่ได้เอะใจเพราะ ปกติถ้าเงินสดหายไปแต่ว่าบินมันเกิน ยอดบินมันเยอะกว่าเงินสดที่มีอยู่

นี่คือเอาเงินสดไปแล้วก็ไปยกเลิกบิน
คือนับจำนวนรอไว้แล้วอะคือแปลว่าต้องคิดแล้วนะว่าวันนี้เอาเท่าไหร่ต้องยกเลิกบินเท่าไหร่

ตรงกันก็จะไม่มีพิรุธอะไรนะคะ

พอเป็นอาหารทะเลอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่หายไปมันคือมันไปกับพวกวัตถุดิบที่เป็น หมูไก่เนื้อปลาหมึกกุ้งข้าว

อะไรพวกนี้พวกนี้มันจะเห็นอ้าวทำไมในสต๊อกที่วางที่เชลฟ์ปกติมีสิบชิ้นหายไปสามชิ้นแล้วเงินไม่เข้าอันนี้มันจะต้องไปหลายอย่าง
ใช่ค่ะซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีในการจับตัวนางนิรชานะคะ

คอตกเลยค่ะหลังตำรวจไปคุมตัวมาสอบปากคำ
โอ้โหคุณผู้ชมฟังเหตุผลกันหน่อยดีไหม
เหตุผลเนี่ยเป็นเจ้าของร้านฟังแล้วจี๊ดเลยนะ

บอกว่าลงมือมาตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดรอบแรก

เอาไปช้อปปิ้งอะไรก็ตามที่อยากได้

มีการขอเจรจากับเจ้าของร้านด้วยนะคะบอกว่า

เดี๋ยวเอาบ้านเอารถไปจำนำเอาไปขาย

เอ้าทรัพย์สินทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยยังผ่อนกับธนาคารอยู่เลย

ขอดำเนินคดีตามกรรมตามวาระ
เริ่มมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีหกสามใช่ไหม

ก็ไล่ไปตั้งแต่กุมภาพันธ์หกสามจนถึงเนี่ยที่จับได้นี่แหละ

ลักทรัพย์ในจ้างและเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
รวมรวมหลักฐานขออำนาจศาลฝากขังด้วยค่ะ
คือถ้าเอาเป็นแบบต่างกรรมต่างวาระแบบนี้

วกกันเข้าไปนี่รับเละเลยนะ
คือเจ้าของเขาไม่ได้คิดรวบยอดทีเดียว

ทรัพย์ช่อกงทีเดียวไม่ใช่เลยนะ ไม่ค่ะ

รายวันถ้าคุณทำทุกวันในระยะเวลาปีกว่าคุณไล่นับไปเลย

แล้วกฎหมายคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้โห